เป็นเหตุระทึกกลางกรุงเทพนะครับมีหนุ่มใหญ่เนี่ย
ปีนป้ายโฆษณาสูงกว่า ยี่สิบ เมตร ในซอยนายเลิศเขตวัฒนา
เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมแต่ไม่เป็นผล
หนุ่มใหญ่รายนี้ตัดสินใจกระโดดลงมาร่างกระแทกกับหลังคาบ้านใกล้เคียง
จนแขนขาดบาดเจ็บสาหัสนะครับนี่นะฮะ
ชายคนนี้ปีนขึ้นไปเมื่อไหร่ไม่มีใครเห็น
เห็นอีกทีก็เมื่อชายคนนี้ปีนไปอยู่บนป้ายโฆษณาสูงกว่า ยี่สิบ เมตรแล้ว
ประชาชนก็เลยแจ้งโทรแจ้งตำรวจสนลุมพินี
โฆษณาที่ชายคนนี้ปีนขึ้นไปนะครับตั้งอยู่ในชุมชนเฉลิมนุสร
ห่างจากปากซอยนายเลิศเข้าไปประมาณห้าร้อยเมตรตำรวจก็ประสานเจ้าหน้าที่ดับเพลิงพญาไท
ให้นำเบาะลมมากางแต่เมื่อมาถึงไม่สามารถกางเบาะลมได้
เนื่องจากบริเวณด้านล่างของป้ายโฆษณาเนี่ยเป็นพื้นที่แคบไงคุณเนี่ย
แล้วมีเหตุน่ากลัวที่เขาก็ยื่นตัวออกมาแบบนี้โหนตัวออกมาแบบนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่พยายามใช้เครื่องขยายเสียงเกลี้ยกล่อมให้ชายคนนี้ลงมาจากป้ายโฆษณา
จากการสอบถามนายเทพบุตรพรมพาอายุ สี่สิบสี่ ปีชาวบ้านแถวนั้น
เล่าให้ฟังว่าช่วงหัวค่ำชาวบ้านในชุมชนพบชายอายุประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี
อย่างที่เห็นแล้วครับกำลังปีนป่ายโครงเหล็กของป้ายโฆษณา
และชายคนนี้มีอาการคล้ายกับคนเมายาเสพติดหรือเป็นคนสติไม่ดี

โดยไม่สนใจเสียงที่ตะโกนเรียกของชาวบ้านที่อยู่ข้างล่าง
แล้วก็ไม่สนใจเสียงที่เจ้าหน้าที่พูดผ่านเครื่องขยายเสียง

เจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมกล่อมไปกว่า๑ชั่วโมง
ชายคนนี้ตัดสินใจกระโดดลงมา
ตกลงบริเวณหลังคากระเบื้องของห้องเช่าไม่มีเลขที่
ถูกกระเบื้องหลังคาตัดแขนขวาขาดกระเด็นออกมาทันทีนะครับ
และขาซ้ายบิดหักผิดรูป
เลือดทะลักทั้งปากและจมูกนอนหายใจรวยริน
เจ้าหน้าที่กู้ชีพเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
หากอาการดีขึ้นตำรวจจะสอบปากคำ
เพื่อตามหาญาติพี่น้องของชายคนนี้ให้มาดูแลอาการต่อไปนะครับ